เพาะเรื่องของการชุมนุมวันนี้เปลี่ยนอนุสาวรีนะฮะ
วันนี้กลุ่มทะลุฟ้าเปลี่ยนอนุสาวรี
ไปที่อนุสาวรีประชาธิปไตยนะครับ
วันนี้เนี่ยที่เขาหอบฮิ้วกันอยู่เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ
คือเป็นหุ่นเป็นหุ่นที่เป็นตัวแทนของ

เพราะเดี๋ยวเขาจะเอารูปมาวาง
หุ่นตัวนี้แทนท่านไหนหุ่นตัวนี้แทนท่านไหน
แล้วก็มีป้ายผ้ามาประกอบนะฮะ
การทำกิจกรรมครั้งนี้ของเขาด้วยคุณวรพรฮะ

รัฐบาลล้มเหลวประชาชนล้มตายครับ

นี่ก็มีการเอารูปไปติดด้วยนะคะ

วันนี้เนี่ยคนอาจจะไม่เยอะผู้ชุมนุมเขาบอกอย่างนั้นนะคะ
แต่ว่าเขาเน้นเจตนารมณ์ร่วมกัน

เป้าหมายยังไม่ชัดเจนว่าจะเคลื่อนตัวไปที่ไหนหรือเปล่า
แต่ว่าเป้าหมายสำคัญก็คือขับไล่รัฐบาล

คุณผู้ชมครับก็กลุ่มผู้ชุมนุมก็
มีมาลงบนถนนบ้างบางส่วนต้องบอกแบบนี้
แต่ว่าการจราจรในขณะนี้นะครับ

ยังเปิดการจราจรได้นะครับ

ไปดูว่าเป้าหมายของกลุ่มทะลุฟ้าวันนี้
กิจกรรมของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
คุณ วิมลวันธรรมพักดี
วันนี้เธออยู่ที่อนุสาวรีประชาธิปไตยแล้วนะครับ

ยังไม่มีการสวมใส่หน้ากากกัน

ยังไม่มีการยิงแก๊สน้ำตาใดเกิดขึ้นที่อนุสวรีประชาธิปไตยนะคะ
เบื้องหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
ก็คืออนุสาวรีประชาธิปไตย

อยู่ระหว่างการทำกิจกรรมนะคะ

บนบริเวณอนุสวรีที่อยู่บนพานรัฐธรรมนูลนะคะ
ใกล้กันก็จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
มีการพยายามที่จะขึ้นไปติดตั้งลักษณะของหุ่น
หรือว่าลักษณะของผ้าที่ผูกแล้วก็มัดไว้

จากนั้นลงมาก็จะเป็นป้ายขนาดใหญ่
ที่เขียนว่ารัฐล้มเหลวประชาชนล้มตายค่ะ
ซึ่งจุดนี้ค่ะคุณนัทพงศ์และคุณวราพรค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมถ้ามองจากด้วยสายตาในขณะนี้

แต่ด้วยความที่มีการจัดกิจกรรม
ก็จะถึงเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกา

ก็จะทยอยมาสมทบกันอย่างต่อเนื่อง
ขณะเดียวกันกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วน
ก็ไม่ได้ลงไปในพื้นผิวการจราจรนะคะคุณนัทพงศ์
บางส่วนนั้นอยู่ที่บริเวณฟุตบาทค่ะ
ที่จะต่อเนื่องออกไปราชดำเนินนอกเนี่ยนะคะ

แต่ก็ติดขัดเป็นจังหวะค่ะ
วิวิมลวันฮะตอนจะจะไปถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ผ่านแถวธรรมเนียบบ้างไหมธรรมเนียบตรงนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ทีมข่าวได้มีการขับรถไป
สำรวจพื้นที่บริเวณโดยรอบของธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็พื้นที่บริเวณโดยรอบเลยไม่ว่าจะเป็นแยกนางเลิ้งด้วยนะคะ
ก็สังเกตเห็นว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่เอง
ก็มีการติดตั้งเครื่องกิดขวางเช่นเดียวกัน
ไม่ว่าจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะคะเป็นรั้วรวดหนามหีบเพลงด้วย
ซึ่งยังไม่ชัดเจนนะคะว่าเป้าหมายของกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่จะมีการจัดกิจกรรมที่อนุสวรีประชาธิปไตยในวันนี้
จะมีการเคลื่อนขบวนไปยังจุดสำคัญของรัฐบาลจุดใดหรือไม่นะคะ
แต่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่เองนั้นก็น่าจะมีการประเมินสถานการณ์ค่ะ
แล้วก็วางในส่วนของเครื่องกิดขวางเพื่อที่จะดูแลความเรียบร้อยค่ะ

ในความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ตรงจุดอนุสาวรีเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะตรงนี้
บริเวณอนุสวรีตอนนี้มีเพียงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาอำนวยการด้านการจราจรนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่มาดูเรื่องของขนส่งมวลชนนะคะ
ทางองค์การขนส่งมวลชนเนี่ยก็มีการส่งเจ้าหน้าที่มา
เพราะว่าจะต้องมีการจัดการจราจรมีประชาชนส่วนมากที่ยังต้องใช้ระบบ การโดยสารสาธารณะอยู่
มีการเปลี่ยนเส้นทางเป็นระยะหากว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะมีการเคลื่อนไปยังจุดใดค่ะ
ก็เลยทำให้จุดที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย
ก็จะมีเพียงเจ้าหน้าที่จราจรแล้วก็เจ้าหน้าที่ในพื้นที่
ที่มาดูแลความเรียบร้อยเท่านั้นค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณวิมลวันธรรมพักดีนะครับ
รายงานสดมาจากอนุสาวรีประชาธิปไตยนะครับ

วันนี้เขานัดกันช้ากว่าวันอื่น
ก็คือนัดเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ

ทางผู้สื่อข่าวที่รายงานมาก็บอกว่ายัง

สำหรับใครที่ต้องใช้เส้นทางตรงจุดนั้นนะคะ